วันที่สี่ของการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
นอกสถานที่ก็จะเป็นการประชุมลงไปในรายมาตรานะคะ
ซึ่งทางกรทก็ตั้งเป้าว่าจะให้จบในหมวดของคณะรัฐมนตรี
ติดตามได้จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจาก Lakeview Resort and Golf Club ชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็มีมติให้พรรคการเมืองส่งรายชื่อนายกรัฐมนตรีได้พรรคละสามรายชื่อนะครับจากเดิมนั้นที่กำหนดไว้ห้ารายชื่อเพื่อความเหมาะสม การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่วันที่สี่นะครับได้พิจารณา
ส่วนที่สี่บทที่ใช้แก่รัฐสภานะครับและส่วนที่ห้าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาซึ่งนายนรชิตสิงหเสนีโฆษกกรทนั้นระบุว่า
ทั้งสองส่วนนั้นไม่ได้มีหลักการแตกต่างจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
แต่กรทนั้นเขียนให้กระชับขึ้น
อาทิเอกสิทธิ์คุ้มครองต่างของสสและสว.
ห้ามไม่ให้จับกลุ่มคุมขัง
หรือมีหมายเรียกตัวสสวในระหว่างสมัยประชุม
และกรณีอายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงหรือถูกยุบ
จะไม่ให้มีการประชุมวุฒิสภา
นายนรชิตยังระบุนะครับว่ากรทนั้นมีมติให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี

จากเดิมนั้นที่ให้สามารถเสนอได้ห้ารายชื่อ

แต่ถ้าพรรคการเมืองนั้นเสนอรายชื่อซ้ำกันนะครับให้ถือว่ารายชื่อนั้นเป็นโมฆะ ตอนนี้ระบุชัดเจนแล้วว่า ให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแจ้งรายชื่อบุคคล ของพรรคการเมืองนั้น มีมติว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกก็คือคนที่จะเสนอเนี่ยให้เสนอไม่เกินสาม
รายชื่อ สาม นะครับไม่ใช่ห้า สาม นะครับและต้องให้ส่งให้คณะกรรมการเลือกตั้งกกตก่อนวันปิดรับสมัคร
แล้วก็ให้กรรมการเลือกตั้งประกาศรายชื่อให้ประชาชนทราบ
และยังขมวดด้วยว่าถ้าชื่อท่านไปปรากฏ นะครับ
ถ้าไม่ทำตามวรรคหนึ่งและชื่อท่านไปปรากฏสองที่เนี่ย
ให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้น
ส่วนเรื่องระบบเลือกตั้งนะครับยังยืนยันหลักการเดิมนะครับ
คือใช้ระบบเลือกตั้งสอสอแบบจัดสรรปันส่วนผสม
ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวสสมีจำนวนห้าร้อยคนนะครับ
แบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน และบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
แต่หากตำแหน่งสอสอว่างลงไม่ว่าด้วยเหตุผลใดนะครับ
จะยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ก็ให้ใช้จำนวนสอสอเท่าที่มีอยู่
เช่นเดียวกับสสแบบบัญชีรายชื่อ
ส่วนการลงคะแนนเลือกตั้งสอสอให้นับที่หน่วยเลือกตั้งได้เลยนะครับ
แต่ต้องทำแบบเปิดเผยโดยผู้ได้รับคะแนนสูงสุดจะได้รับการเลือกตั้ง
แต่หากคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือโหวตโนนั้น
มีมากกว่าผู้ลงสมัครเลือกตั้งนะครับจะต้องเลือกตั้งใหม่
โดยผู้สมัครรายเดิมนั้นจะลงสมัครครั้งใหม่ไม่ได้
ขณะที่คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาทิต้องมีสัญชาติไทย
มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง
จากเดิมนั้นที่นับวันที่หนึ่งของปีที่จะมีการเลือกตั้ง
ซึ่งจะทำให้ตัดสิทธิ์เป็นแสนคนเลยนะครับ
ส่วนหลักการเสนอชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง
กำหนดให้พักการเมืองที่ส่งผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเท่านั้น
ที่จะสามารถส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้
นอกจากนี้โฆษกกรทนะครับก็ยังชี้แจงเพิ่มเติม
เกี่ยวกับหลักการที่ห้ามไม่ให้บุพการี
คู่สมรสบุตรของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น
และกรรมการองค์กรอิสระสมัครสวนั้นหากคนในครอบครัวของสวลงสมัครตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นอื่นๆจะถือว่าผู้ที่เป็นสวนั้นขาดคุณสมบัติทันทีครับ ครับกรทนั้นก็คาดว่าจะพิจารณาหมวดคณะรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จในวัน
ก็จะขึ้นหมวดใหม่องค์กรอิสระในวันพรุ่งนี้โดยอาจจะเปิดให้สื่อมวลชนนั้นเข้าร่วมรับฟังด้วยนะครับ นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ